ชาวบ้านเขาเป็นสมาชิกสหกรการเกษตร
ทีนี้เขาก็ร้องมาบอกว่าช่วยฉันด้วย
ฉันเนี่ยไม่ได้ไปกู้ยืมเงินเลยแต่ทำไม
ฉันเป็นหนี้หลักหมื่นบ้างหลักแสนบ้าง
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมก็เลยต้องมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
แต่เบื้องต้นเท่าที่ตรวจสอบ

แม่งเพราะว่ามีการตกแต่งบัญชีนั่นเองค่ะ

โดยนายมานิดศรีวงราชรักษาราชการแทน
สหกรการเกษตรจังหวัดขอนแก่น

กรณีที่ชาวบ้านที่ตำบลศรีศุกร์สำราญ
อำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่นเป็นพันคนเลยนะคะ
ชาวบ้านเหล่านี้เขาเป็นสมาชิกสหกรการเกษตร
สุพนิมิตรอุบลรัฐแล้วก็ร้องเรียนมา

นี่ฉันตกเป็นหนี้สหกรณ์

บางคนก็สี่หมื่นไปถึงหลักแสนก็มีนะคุณ
ชาวบ้านเขาบอกว่าเนี่ยพวกเราไม่ได้ทำสัญญากู้ยืมเลยนะ
เงินที่บอกว่าเราไปกู้มา

วันนี้ก็มีการนำคณะเข้าให้ข้อมูล

ซึ่งเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นค่ะ
เข้าพบครั้งนี้ต้องการจะรายงานความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหานะคะ
เขาก็เคยเดินทางไปยื่นหนังสือถึงผู้ว่าเพื่อให้ทางจังหวัดตรวจสอบ

ทีนี้เมื่อวานก็มีการไปตามเรื่องด้วย
นายมานิดบอกนะคะว่าในฐานะที่ผมเป็นนายทะเบียน
ก็เลยสั่งการให้สหกรการเกษตรสุพนิมิตรอุบลรัฐ
แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเร่งด่วนเลย
แล้วก็จากการตรวจสอบเบื้องต้นก็พบว่ามีชาวบ้านที่เขาตกเป็นหนี้
ตกเป็นหนี้โดยไม่ได้ยื่นกู้จริงนะ
มันเกิดจากความผิดพลาดในการดำเนินงานของสหกรณ์ค่ะ

แล้วก็มีการตกแต่งบัญชีเพื่อปิดงบบัญชีประจำปีด้วย
เอาฟังเสียงรักษาราชการแทนสหกรณ์การเกษตรจังหวัดขอนแก่นค่ะ

ทำคำสั่งนะครับในนามของจังหวัดนะครับ
เพื่อที่จะไปช่วยในการ ตรวจสอบการแก้ปัญหานะครับในการดำเนินงานของสหกรณ์ครับ
แล้วก็ตรวจสอบหาข้อเท็จจริงนะครับ ว่าการกระทำผิดนั้น
ใครมีส่วนในการที่จะรับผิดชอบบ้างนะครับ
ถ้ามีความผิดโดยชัดแจ้ง
ก็ให้ดำเนินคดีตามกฎหมาย
โอ้โหทีนี้ชาวบ้านเป็นพันคนที่เขาเดือดร้อน
เขาก็ร้อนเนื้อร้อนใจแล้วค่ะว่าจะทำยังไงดี
ไปอยู่ในชื่อของการเป็นบัญชีลูกหนี้ของสหกรณ์ทั้ง

โดยสำนักสหกรการเกษตรจังหวัดขอนแก่น
ก็จะมีการหารือแล้วก็ตรวจสอบในการดำเนินการ
โอนยอดหนี้ที่ชาวบ้านเขาไม่ได้เป็นหนี้แบบจริงเนี่ยนะ
เข้าสู่บัญชีปฏิเสธหนี้เอาไว้ก่อน
กว่าจะตรวจสอบเรื่องนี้แล้วเสร็จนะคะ
แล้วก็ระหว่างนี้เนี่ยใครที่กังวลใจบอกว่า
อ้าวถ้าเกิดว่าโอนชื่อฉันไปอยู่ในบัญชีปฏิเสธหนี้

เพราะว่าทางสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น

แล้วก็หาผู้ที่รับผิดชอบกับยอดหนี้ที่มันเกิดขึ้นให้รวดเร็วที่สุด
และที่สำคัญต้องเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยนะคะ
อยู่ดีก็กลายเป็นหนี้โดยไม่รู้ตัวนะฮะ